ในโลกออนไลน์เขายังมีการแชร์เรื่องราวค่ะ
ที่เราเกิดไว้เรื่องของคนขับรถแท็กซี่คันหนึ่งนะคะ
เป็นแท็กซี่ใจบุญก็คือบริการไปรับส่งผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็ฟรีด้วยแต่ปรากฏว่าก็มีกระแสตีกลับบอกว่าจริงแล้วไม่ได้ฟรีนะ

มีการไปเรียรายเงินของทางญาติด้วย
ล่าสุดทางเจ้าตัวก็คือคนขับแท็กซี่เขาก็เลยออกมาปฏิเสธ
ยืนยันบอกว่าไม่เคยขอรับบริจาคนะคะ
แล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่ปอทเพื่อเอาผิดกับผู้ที่มาโพสต์แฉเขาด้วย

โปรงเรื่องราวของคนขับแท็กซี่ใจบุญคนหนึ่ง
ระบุบอกว่าไม่อยากให้นายสุวรรณฉัตรพรหมชาติหลอกลวงผู้ป่วย
เพราะว่ามีการอ้างตัวว่าเป็นแท็กซี่จิตอาสา
แต่กลับมีการรับเงินจากผู้ป่วยด้วย
ผู้โพสต์คนนี้เนี่ยเขาได้ข้อมูลมาจากผู้ป่วยติดเตียงรายหนึ่ง
ที่เคยใช้บริการหลายปีก่อน
เห็นรถติดสติ๊กเกอร์ว่ารับส่งพระและผู้ป่วยฟรี
จึงเรียกใช้บริการแต่เอาไปเอามาผู้ป่วยติดเตียงรายนี้
ให้ข้อมูลบอกว่าเขาถูกเรียกเก็บเงินไป สี่พัน บาท
แต่ตัวผู้ป่วยก็เข้าใจเพราะมันไปไกลไง
ไปกรุงเทพเมืองกาลไม่ใช่ไปในพื้นที่นะคะ
ก็เลยยืมเงินจากญาติญาติเนี่ยจ่ายไปให้
และบางครั้งคนขับแท็กซี่ยังเอ่ยปากขอเงินจากญาติผู้ป่วย
โดยอ้างว่าเป็นการสมทบทุนทำบุญด้วย
ซึ่งต่อมานายสุวรรณฉัตรนะคะ
เพื่ออธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะคนนี้
คือนายสุวรรณชัดเป็นคนขับแท็กซี่นะคะที่ถูก
มีการกล่าวอ้างว่าเขาเนี่ยจริงไม่ได้ส่งฟรีนะแต่เรียกเงิน
นายสุวรรณชัดพร้อมด้วยแพทย์หญิงจำเนียนพรมชาติภรรยาก็เลยต้องมาพบกับตำรวจ
ที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
และมีการรวบรวมเอาเอกสารภาพข้อความหลายโพสต์มาเป็นหลักฐานแจ้งความเอาผิดกับผู้โพสต์ด้วยนะคะ
เพราะถือว่าโพสต์นี้เป็นข้อความที่บิดเบืองข้อเท็จจริงแล้วก็คือทำให้เขาเสียหายด้วย
นายสุวรรณชัดบอกว่าวันนี้มาแจ้งความเอาผิดคนที่ให้ร้ายตัวเองจนเสื่อมเสีย
มีการนำภาพตัวเองกับรถแท็กซี่ไปโพสต์พร้อมข้อความ
ตัวเองก็ถือเป็นบุคคลสาธารณะอันนี้คนขับแท็กซี่เขาบอกนะ
ช่วยเหลือผู้ป่วยมาแล้วถึงยี่สิบสี่ปี
ก็ไม่รู้ว่าคนโพสต์เนี่ยเขาต้องการอะไรต้องการมาให้ร้ายเขาทำไม
ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณสุวรรณชัดยืนยันว่ายังคงช่วยเหลือคนป่วย
ส่วนคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนป่วยก็ยังโอนเงินมาช่วยเหลืออยู่

ยืนยันค่ะตัวเองไม่เคยมีการโพสต์ร้องขอหรือโพสต์เปิดรับบริจาค
มีแต่คนที่เขาใจดีแล้วติดต่อมาเองเพื่อขอร่วมทำบุญเท่านั้น
พร้อมกับให้ตรวจสอบเรื่องเงินที่เขาได้รับมาได้นะคะ
ฟังเสียงคำชี้แจงจากทางแท็กซี่ใจบุญรายนี้กันหน่อยค่ะ ผมก็ไม่เคยไปที่จะบังคับ คนป่วยหรือญาติคนป่วยที่จะเอาตรงนั้นคือคุณก็พูดเท็จแล้ว ผมไม่เคยมีแต่ว่าคนป่วยที่ผมไปช่วยเขาขาดอะไรมีแต่หาให้ไปดู เฟซบุ๊ก ผมได้เลยตั้งแต่ปัจจุบันจนอดีตเลยผมไปช่วยคนป่วยคนป่วยนอนพื้นกระดานพื้นเนี่ย
ก็พอไปอุ้มวันนั้นวันใหม่มาผมหาที่นอนไปให้

หาเครื่องผลิตออกซิเจนไปให้หาเครื่อง suction ไปให้
นี่แหละเราก็คือต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
นายสุวรรณชัดเขายังยอมรับด้วยว่าเคยเป็นเพื่อนกับคนที่โพสต์นี้นะ
อยู่ในกลุ่มแท็กซี่จิตอาสาเหมือนกัน คือก็รู้จักกันมาก่อนแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วแน่ๆ คงไม่ได้เป็นแล้วล่ะแต่เนื่องจากอุดมการณ์เขาไม่ตรงกันก็
จากกลุ่มมาประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะทางพนักงานสอบสวนปอทเขาก็รับเรื่องไว้ตรวจสอบแล้วก็ประสานให้ผู้เสียหายเนี่ยไปพบที่สนพญาไท

อันนี้ก็เข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทจริงนะคะ